ติดตามกรณีของเด็กชายวัยขวบเศษคนหนึ่งนะครับ
พ่อได้โพสต์ภาพของลูกชายที่มีอาการมือแล้วก็แขนบวม
เป็นแผลลักษณะผิวหนังดำไหม้เกือบจะเน่านะครับ
โดยพ่อบอกว่าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
แล้วถูกแทงสายน้ำเกลือแต่ว่าแทงไม่เข้าเส้นนะครับ
ไปโดนที่ผิวหนังทำให้เกิดอาการเกิดขึ้น
วันนี้ทางโรงพยาบาลได้ออกมาแถลงข้อเท็จจริงทั้งหมด
แล้วก็แสดงความรับผิดชอบโดยจะรักษาจนเด็กหายดีนะครับ

ฝากถึงพยาบาลนิดนึงครับ

นายปัญญามหาศุกร์พ่อของน้องสองเด็กชายวัยหนึ่งขวบหกเดือน

คนที่แทงสายน้ำเกลือให้กับลูกชาย

ทำให้ลูกชายมีอาการแขนบวมเป็นแผลผิวหนังตาย
ว่าต่อไปควรใส่ใจดูแลคนไข้ที่เป็นเด็กให้มากกว่านี้
อย่าปล่อยประละเลยจนทำให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้อีก
โดยพ่อเด็กเปิดใจกับไทยรัฐจอบประเด็นว่า
ที่ตัดสินใจโพสต์เรื่องราวนี้ลงในโลกออนไลน์
เป็นเพราะทนไม่ได้ที่ต้องเห็นลูกร้องไห้
ทนทรมานกับบาดแผลผิวหนังตาย
และอาการบวมของแขนขวาที่ขยับไม่ได้
แม้ว่าหลังเกิดเหตุแพทย์จะมาดูอาการ
และรับปากว่าจะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่กลับไม่มีใครติดต่อเข้ามาชี้แจงกับครอบครัวเลย
ส่วนตัวคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ว่าสายน้ำเกลือมีความผิดปกติหรือไม่

ลูกผมนอนอยู่นี่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไอ้ที่แขวนขวดน้ำเกลือ

ส่วนมือเขาก็ไม่ได้มาจับพลิกดูว่ามันบวม
หรือว่ามันผิดปกติยังไง

หลังเรื่องราวนี้ถูกแชร์อย่างแพร่หลาย
ช่วงเที่ยงวันนี้รองศาสตราจารย์นายแพทย์พฤหัสต่ออุดม
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ออกมาแถลงข่าวกรณีที่เกิดขึ้น
และได้สอบถามพยาบาลคนดังกล่าวแล้ว
ซึ่งพยาบาลยืนยันว่าได้ตรวจสอบสายน้ำเกลืออยู่เป็นระยะ
แต่ก็ยอมรับในความผิดพลาดครั้งนี้
โดยตั้งใจจะไปขอโทษกับพ่อและแม่ของเด็ก

เมืองต้นทางโรงพยาบาลจะรับผิดชอบ

คือการจัดห้องพิเศษให้ตลอดการรักษา
รับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกินสิทธิ์การรักษา
และจะทำการรักษาจนกว่าเด็กจะหายดี

ที่คุยกับคุณพ่อเบื้องต้นเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ
ก็จะได้ข้อสรุปสามข้อนี้

ก็อยากให้น้องดูแลในห้องห้องเดียวพิเศษ
ซึ่งน้องดูอยู่แล้วนะครับซึ่งนี้โรงพยาบาลก็มีความยินดีข้อที่
สองคือค่าใช้จ่ายที่เป็นส่วนเกินสิทธิ์หรืออะไรต่างๆ
คุณพ่อก็ก็บอกว่าอันนี้มันก็เป็นภาระหนักของครอบครัวนะฮะต้องมี
คุณแม่มาเฝ้าคุณพ่อก็ต้องไปทำงาน
ยังไงก็ตามเนี่ยคือหลังจากนี้แล้วเนี่ย
นะครับเราก็ยินดีที่จะต้องดูแลรักษาต่อ

ก็คงตอนนี้คงเรื่องของสภาพจิตใจด้วย
ก็คงจะมีความ
รู้สึกว่าเป็นคือถ้าทางการแพทย์นะฮะ
แม้กระทั่งเป็นหมอเองหรือเป็นพยาบาล
เนี่ยนะฮะเราต้องดูแลรักษาคนไข้ถึงแม้มันจะเป็นภาวะแทรกซ้อน
อาจจะเกิดได้บ่อยเกิดไม่บ่อยเนี่ยมันจะมีความเสียอกเสียใจอยู่แล้วนะฮะ
ก็ได้ประสานว่าอย่างน้อยต้อง เราควรจะมีการที่
ทางทางฝ่ายการพยาบาลอะไรเนี่ยอาจจะมีการมา ขอโทษกับคุณพ่อคุณแม่
ภายหลังทางโรงพยาบาลออกมารับผิดชอบทำให้นายปัญญามหาศุกร์
พ่อของเด็กที่บาดเจ็บสบายใจมากขึ้น
โดยหวังว่าหลังจากนี้ลูกชายจะอาการดีขึ้นจนหายขาด
และอยากให้สังคมมองว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจากตัวบุคคล
ไม่อยากให้มองสถานพยาบาลในแง่ลบ
สำหรับอาการของน้องสองวัยหนึ่งขวบหกเดือน
อาการบวมที่ต้นแขนก่อนหน้านี้ได้ทุเลาลงแล้ว

ที่เกิดจากภาวะผิวหนังตายบริเวณมือ
ที่ยังต้องรักษาด้วยการล้างแผลทุกวัน

โดยแพทย์ยืนยันว่าจะทำการรักษาอย่างเต็มที่
จนกว่าจะหายและดีขึ้นตามลำดับ